ผักรสขมที่หลายคนเหม็นเขียวแต่ผู้ชายคนนี้นำผักมาแปรรูปเป็นไอศครีมที่อร่อยไม่ซ้ำใครได้ล่ะครับ
ที่ทำมาจริงๆมีประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ รสชาติอะครับ ก็จะเป็นพวกแบบมะระชีสเค้ก ผักโขมฟักทอง คะน้าสาระแหน่ ไอศครีมผักชี
อย่างล่าสุดตอนนี้ก็จะมีทำเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานแล้วก็ปลาแห้งแตงโมครับ
ขายราคาอยู่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อสกู๊ปครับ ช่วงที่ขายดีมากๆเนี่ยวันหนึ่งได้ สองร้อย กว่าสกู๊ปครับ
ร้านตรงข้ามยังแซวเลยว่าเออเห็นผมตักตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงฟ้ามืดเนี่ยก็ยังอยู่ท่าเดิมก้มตักอย่างนั้นอยู่เลยครับ
ใครที่เป็นสายออร์แกนิกเนี่ยก็จะรู้จักไอศครีมผม
สามรสชาติเด่นๆ ตอนนี้ก็จะมีมัทฉะ green kale นะครับ เป็นไอศครีมมัทฉะที่ใส่ผักเคลออร์แกนิกลงไปด้วย
แล้วก็จะมีมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับผมตัวซอสน้ำปลาหวานเราก็ทำเองใช้น้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิกทำ
อีกรสชาติหนึ่งนะครับเป็นไอติมรสมะระชีสเค้กครับเออมะระออร์แกนิกนะครับมาปั่นกับครีมชีสนะครับ
แล้วก็ใส่ crumble ลงไป ให้มันมีรสขมของมะระ แต่ว่ามันยังมีความอร่อยอยู่อะครับ
ผักที่นำมาใช้เป็นผักออร์แกนิกครับผมส่วนใหญ่
เราพยายามลดละเลิกสารเคมีให้ได้เยอะที่สุดครับ เพราะทุกวันนี้คนเราป่วยเนี่ย หลักๆเลยป่วยจากอาหาร
สิ่งที่เราลดสารเคมีได้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราอะป่วยได้น้อยลงครับ
ในขั้นตอนการทำเนี่ยเราค่อนข้างพิถีพิถันนะครับในเรื่องของความสะอาดและความใส่ใจเนี่ย
ทุกภาชนะเนี่ยเราล้างอย่างดี แล้วก็พยายามใส่ถุงมือในการทำในการเสิร์ฟทุกครั้งนะครับ
อย่างถ้าเวลาไปออกบูธผมก็จะใช้วัสดุธรรมชาติ อย่างถ้วยกับหมักหรือเข่งตะกร้าที่เป็นวัสดุธรรมชาติเนี่ย

จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มมาจากก่อนหน้านี้ผมทำงานประจำเสร็จแล้วแฟนเนี่ยกำลังมีน้อง
เราก็เลยเริ่มคิดว่าเอออย่างนี้เราต้องเริ่มหาอาชีพเสริมอะไรมา
เลือกดูเออเบเกอรี่หรือกาแฟดีตอนนั้นเราก็คิดว่าเออเบเกอรี่กาแฟเนี่ยคนทำเยอะแล้ว
ไอศครีมคนน่าจะทำน้อยแรกๆผลตอบรับก็ไม่ได้ดีมาก
ไปเรื่อยจนเรามาออกตลาดออร์แกนิก
พี่คนหนึ่งเนี่ยมาทักว่าเออทำไมเราไม่ใช้ผลไม้จริงๆมาทำไอศครีมล่ะ
เอาผลไม้ง่ายๆอย่างสับปะรดสิมันเสียยากอยู่แล้วเอามาทำไอศครีม
จากเมื่อก่อนที่อาทิตย์หนึ่งกว่าจะได้สัก สามสิบ ถ้วยเนี่ย
เราก็โอ้โหน้ำตาไหลกี่รอบไม่รู้แทบขายไม่ได้เลยครับ
คนที่ช่วยซื้อก็คือเป็นเพื่อนหรือญาติคนรอบข้างที่เขาเห็นเราตั้งใจ
แต่เราก็ยังไม่รู้ไปตลาดไหน จนทุกวันนี้เราผลิตอาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่าพันถ้วย
ถ้าวันนั้นไม่รู้จักพริกแพงก็จะไม่มีไอติมจินตะในวันนี้คงหายไปแล้วอะครับ
สิ่งที่ยากที่สุดคือการให้ลูกค้าเชื่อว่าเราใส่สิ่งนี้ลงไปจริงๆ
หลายคนไม่เชื่อว่าทำมาด้วยมือหรือว่าเราเราไม่ได้ใส่สังเคราะห์เยอะแยะอะไรเงี้ยครับ
ลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำคือบางทีเขาเขาเชื่อในตัวผมว่าผมเนี่ยทำของดีๆออกมาให้เขากินจริง
คือบางทีเราเห็นลูกค้าชิมไอติมเราแล้วเขายิ้มเขามีความสุขเขาเซอร์ไพรส์ว่า
มันมีรสชาติอย่างนี้ได้ยังไงเอ้ยแล้วมันดันอร่อยเว้ย
กลายเป็นว่าลูกค้าเราเนี่ยไปบอกเพื่อนเขาด้วยไปเชียร์เพื่อนเขาว่า
แกแกต้องมาซื้อไอติมเจ้านี้แกมาตลาดนี้แกต้องมาซื้อของคนนี้
คนไม่กินผักเนี่ยหลายคนมากินไอศครีมผม
คนไม่กินมะละหลายคนมากินไอติมมะละผม

เราช่วยให้คนที่เขาไม่ชอบทานผักเนี่ยทานผักได้ง่ายขึ้น
จินตะหรือจินตาเนี่ยเป็นชื่อลูกสาวครับ

เพื่อให้คนหรือลูกค้าเนี่ยไม่มาว่าไอศครีมเรา
เพราะเขาว่าไอศครีมเนี่ยเหมือนว่าลูกสาวเราไปด้วยครับ